มีเหตุการณ์การเสียชีวิตของชายชาวศรีสะเกดคนหนึ่งนะครับ
ที่ถูกจับในคดีเมาแล้วขับแต่ไม่มีเงินเสียค่าปรับ
จึงถูกกักขังแทนแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปเสียชีวิต
อยู่ในพื้นที่กักขังของเรือนจำศรีสเกต
ซึ่งญาตินั้นติดใจสาเหตุการตาย ติดตามจากรายงานครับ
สภาพศพของนายพรมปัญญาเกรดหอมวัยสี่สิบปี
ผู้ต้องกักขังแทงค่าปรับคดีเมาแล้วขับ
มีบาดแผลและรอยฟกช้ำหลายแห่งตามร่างกาย
ทำให้ญาติติดใจถึงสาเหตุการตาย
หลังสถานกักขังจังหวัดศรีสะเกดรับตัวไว้เพียงสามวัน
จึงร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสื่อมวลชนเพื่อ
การสอบสวนผู้เกี่ยวข้องภายในสถานกักขังจึงเริ่มต้นขึ้น
พบว่าสถานกักขังจังหวัดศรีสเกต
รับตัวผู้ตายพร้อมกับผู้ต้องกักขังใหม่ชายรวม สิบเจ็ด คน
และผู้ต้องกักขังหญิงหนึ่งคน
ต่อมาวันที่สิบเจ็ดเมษายนพยาบาลรับแจ้งจากสถานกักขัง
ว่ามีผู้ต้องกักขังคลุ้มคลั่งเนื่องจากขาดสุราสองราย
ในจำนวนนี้มีผู้ตายรวมอยู่ด้วย
เมื่อพยาบาลตรวจร่างกายพบว่ามีอาการมือสั่นตลอดเวลา
มีเหงื่อออกที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง
นอกจากนี้ผู้ตายมีประวัติดื่มสุรามาแล้ว ยี่สิบสี่ ปี
เคยมีประวัติชักพยาบาลจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น
กระทั่งห้านาฬิกาวันที่สิบแปดเมษายน
ผู้ต้องกักขังชายพรมปัญญามีอาการช็อก

พยาบาลประสานหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลศรีสะเกดให้มารับตัว

นายพรมปัญญาได้เสียชีวิตลง
แต่เบื้องต้นได้สอบถามแล้วว่า

ได้เกิดอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำก่อน
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่
เพราะต้องรอผลการตรวจ พิสูจน์ศพอีกครั้ง
อดคล้องกับเพื่อนผู้ต้องกักขัง
เล่าว่าช่วงห้าทุ่มของวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ผู้ตายลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ

พลาดลื่นล้มหน้าคว่ำลงกับพื้น
เพื่อนที่อยู่ด้วยกันจึงเข้าไปดู

กระทั่งเช้ามืดเห็นว่าหายใจแผ่วเบา
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือ พอเขาขึ้นไป เพื่อนมันก็แน่นนะคนคนเยอะนะครับคนเยอะก็นั่งกันพอขึ้นไปแล้วก็ลื่นล้มลง หน้าคว่ำลง ผมก็เห็นก็ลุกไปช่วยกันพยุงขึ้นมา ก็หมดสติแล้วครับผมว่า
ก็เอามานอนพัดนวดให้แก
ช่วงตีห้าแกซักหายใจไม่ค่อยออก

อากาศก็ร้อนมากด้วยครับ
เหตุการณ์นี้ร้อนไปถึงพันธุ์ตำรวจเอก
นรัฐ เศวตนันทน์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบสถานกักขัง

และร่วมสอบสวนผู้ถูกกักค้าง
และหัวหน้าผู้คุมด้วยตัวเอง
ก่อนสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

นายพรมปัญญาลื่นล้มเป็นเหตุให้เสียชีวิต

ขณะนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองศรีสเกต
โดยในสถานกักขังมีกล้องวงจรปิดสองตัว
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ถอดเทปบันทึกภาพแล้วหนึ่งตัว
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่รอตรวจสอบ
นอกจากนี้ได้สอบปากคำผู้ต้องกักขังแล้วสี่ปาก
เหลือสอบปากคำผู้ต้องกักขังที่พ้นโทษ
ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนอีกหนึ่งชุด
โดยตำรวจยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน